สวัสดีครับ ครับวันนี้มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ เอกชัยครับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับผม
ศิษย์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ
หน้าขออภัยด้วยนะฮะเอ้าคู่แรกของการถ่ายทอดสดพี่ชัย มวย ครับ
ปะทะมวยลาวโอ้โหมวยลาวตัวนี้เขาบอก

เป็นว่าเล่นโอ้โหเอาละครับไม่ใช่งานง่ายของเพชรน้ำมูลแน่
นอน วี ที อาร์ มา ฝ่ายแดงแข้งโหดพลัดจุดเดือด
อดเตะหลับดับคาที่เขา

พาอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ชกมาแล้ว หกสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบเจ็ด ครั้ง แพ้ สิบเอ็ด ครั้ง และเสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนพลังชนสกุลวงที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินขุนช้างขวัญใจศรีโคตรชื่อสุบินบัญชาเดช
อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นชาวสปปลาว ชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ครั้งชนะ สามสิบเก้า แพ้ สิบสี่ เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนแซมซั่นสสมโพธิยิมที่เวทีมวยพัทยาครับ
มุมแดงนี่เคยชนะนักมวยในค่ายนี้ก็คือพลังชนมาแล้วด้วยนะครับ
วันนี้เสียธนบวรครับนำทีมมาเอง
ส่วนน้ำเงินอย่างที่เรียนไปครับฝีมือไม่ธรรมดานะครับเคยชนะน็อกนักมวยไทยเป็นว่าเล่น
วันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนติดตามบนเวที
ท่านผู้ชมน้ำเงินนี่ดูนี่หนักทั้งแถบเลยครับ
ตีนซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายต่อยได้ด้วย
มั่นใจในพลังหมัดตัวเองเลยนะครับเกร็งมาแต่ไกลเลยน้ำเงิน
ขุนช้างขวัญใจศรีโคตรมวยจากสปปลาวนะครับก็ไม่ไกลจากกางเกงสีแดงเท่าไหร่
ครับมาจากอุบลยี่สิบสามปีเพชรมูลเพชรน้ำมูลนะครับสธนบวร
วันนี้มีขุนเข่าเวตาลด้วยนะครับลำน้ำมูลสอสุมาลีอยู่ที่มุม
คู่นี้ดูทรงมวยดูลำหักลำโค่นของน้ำเงินนี่ คั่วหลายช่องเลยนะเนี่ย
เลยนะน้ำเงินนะมวยขวาแต่ว่าแข้งซ้ายเตะเมื่อสักครู่นี้หนักแรงมาก
อันตรายนะ

เอาละครับไม่ใช่ของง่ายสำหรับทางด้านเพชรน้ำมูลแล้วครับ
ต้นเหนื่อยหน่อยแดงต้องระวังเลยนะครับหนักจริง
เอกชุมพรบอกแล้วว่าน็อกคนมาเยอะเลย
อาวุธออกมาแต่ละดอกมันหนักแรงทั้งสิ้นมันจะอยู่ได้ยังไงล่ะ
เจอเข้าไปหนักจุดโฟกัสหลับแน่นอนในหมัดขวาลำตัวเสียงดังฟังชัด
เอาละครับเกมกับมวยคู่แรกนี่สนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม
แฟนมวยยอดมวยไทยรัฐรีบเข้ามาเลยนะครับตอนนี้
สถานการณ์นี่แม่อาจจะไม่ครบห้ายกก็ได้นะได้เห็นทรงมวยน้ำเงินแบบนี้
เกร็งมาแต่ไกลเลยหมัดขวาเนี่ยเห็นไหมเก่งมาจากสปปลาวเลยนะ
อันตราย อันตราย โอ้โหทั้งแถบตีนหน้าก็หนักด้วย
เปหมอรอทำงานกับมวยคู่แรกได้เลยนะครับ

เลย เปิดฉากมวยคู่แรกใส่กันหนักๆแรงๆทั้งสิ้นครับ ขุนช้างสกุลวงศ์

โดยโปรโมเตอร์ดรทรงชัยรัตนสุบรรณ

นี่ขอให้มีความสุข

โดนเข้าไปทำท่าจะหยุดเหมือนกันครับน้ำเงิน

นี่มีบวกด้วยหมดยกที่หนึ่งน่าจะเข้ม
ข้นแล้ว ครับมวยคู่แรกเรา
ผ่านมาแล้วครับ ยกแรกโอ้โหทางด้านเพชรน้ำมูลเนี่ยเข้าหาครับ โดนทางด้าน ขุนช้างสับศอกเข้าไปนี่ขุนช้างเตะหลุด โดนทางด้านเพชรน้ำมูลเตะโต้ครับ โดนหมัดหนึ่งสองเลยขุนช้าง เพชรน้ำมูลก็คือนี่เก่าครับยอดเพชรเพชรจินดาเก่า คครับลูกศิษย์ของ ขุนเขาเวตาลลำน้ำมูล สอสุมาลีนะครับแหมน้ำเงินวันนี้ไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีนักมวยไทยเลยนะครับขวัญใจสีโคตรครับรับ ลำน้ำมูลครับ
ค่ายนี้ในอดีตเคยปั้นนักมวยเป็นฮีโร่โอลิมปิกคนแรกของสปปลาวมาแล้วด้วยนะครับ

ยกที่สองคู่นี้สถานการณ์นี้ตื่นเต้นร้าวใจเลยท่านผู้ชมครับ
นับน็อกคะแนนแตกคั่วกันหลายช่องเลย
คู่นี้ใครน็อกใครยุบนิดเดียวนี่
สออนาคตอาจจะโดนน็อกเลยนะพี่ป่านะ
ก็บอกว่าดุดันทั้งคู่แล้วครับ

แดงเพชรน้ำมูลน้ำเงินขุนช้าง
ปอนด์รุ่นใหญ่กับคู่แรกวันนี้ยอดมวยไทยรัฐ

ช้างเจอศอกผวาผวา
กาดเปิดไปนิดเดียวครับโดนดักด้วยศอกสั้นเลยนะ
จังนี่มีสิทธิ์หลับเลยนะครับ หนักแรงทั้งคู่ โฟกัส
หัวใจดีทั้งคู่แข้งซ้ายหน้าเตะ
ช้างรอฮุกด้วยซ้าย

มั่นใจเลยเดินด้วยความมั่นใจซ้ายคอยยัด
เน้นที่แข้งขวาติดแขน แรงปะทะ
แดงอาจจะดีกว่าเล็กน้อยนะโอ้ยแทงแหลม

เด้งตีเข่าขวาขุนช้าง

คุณช้างจับสวยด้วยมีแตกหรือเปล่าน้ำเงิน มันเด้ง
เด้งตีหนักแรงดีเหลือเกินนะ
กันเหลี่ยมโอ้โห

จุดบอดของนักมวยทุกคนเลยซี่โครงอ่อนนี่อันตรายมาก

ถ้าแทงตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะพี่ป่ามันแทงย้อนไงนะ
แล้วโดนซี่โครงซี่สุดท้ายนี่จุก
เสียดไปหมดแรงปะทะครับ
สวยงามเลยน้ำเงิน ห้องเต้เลย
แดงครับเพชรน้ำมูลสธนบวร
ภาพช้าช้าชัดๆไทยรัฐทีวี

จิ้มหนึ่งนี่ทำท่าจะจุกแล้วนะครับ

สะอึกสะอื้นสะทกสะท้านสะเทือนไปเลยนะครับ
สารภาพยอมเลยนะครับ ครับ
มันลุกไม่ไหวอะอย่างนี้ โดนอย่างนี้ยุกไม่ ไหว
โอ้โหนับยี่สิบยังได้เลยนะ

ขุนช้างขวัญใจศรีโคตรยกที่สอง